เสด็จแทนพระองค์ไปยังเรือนจำกลางนครศรีธรรม
ราช ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนคร
ศรีธรรมราช พระราชทานเครื่องมือแพทย์ตามโครงการพระราชทานทอง

นั้นทรงพระดำเนินไปยังสถานพยาบาลแดนทราย ทรงเปิดแปลพิมพ์ป้ายพร้อมทอดพระเนตรมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข ให้บริการหนังสือสุขภาพเพื่อส่งเสริมการดูแลสุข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
ก่อให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการ
ผู้ต้องขังในการข้อหาต่างๆทั่วประเทศให้นำ
เขาก็บอกว่า เขาผู้หญิงที่ไปล่าสุดเนี่ยก็ไปขอใบ
พี่เขอบสติไปมาทั้งทีนะ

เซเว่นตรงนี้ซึ่งมันตรงข้ามกับ
อาทร แล้วก็ซอยบ้านหนูอยู่ซอยชอยเพลงซึ่งต้องนั่ง

ก็เดินกลับไปแล้วแบบ เออแม่ค้าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาถามว่ารู้จักหรออะไรประมาณนี้
แบบหนูไม่รู้จัก แล้วแล้วแม่ค้าก็ถามว่าจะเอาเรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยว
โทรแจ้งตำรวจให้หนูกลัวตอนนั้นแบบหนูอยู่คนเดียว พ่อแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ตกใจหนูก็แบบยัง อืมก็ตกใจอยู่

ก็ชี้หน้าด่าจะเอาเรื่องไหมจะแจ้ง
ความไหมถ้าเอาเรื่องมึงตายอย่างเงี้ยหนูก็แบบ ใช่ค่ะแบบชี้ รปภเป็นคนพูดเหรอ
แล้วก็จิ้มมาที่หน้าก็หนูก็กลัวแล้วเขาก็เดิน
ตอนนั้นที่เราที่เขา
ตบเราคนร้ายเอาเรากี่ที อืม ตบมาทีหนึ่ง
ก็มีมีมีผัก เราเคยมีปัญหากับรปภ.
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยอะไรเลย

ไม่ได้พูดอะเขาแบบมีแผลแล้วก็ตอนนี้ยังปวดที่โหนกแก้ม แค่นี้คือโดนที่โดนตบ แต่นี่คือโดนอ๋อแต่ข้างโดนอยู่ตอนแรก ใช่ค่ะ อันนี้โดนกระชาก ใช่
แล้วอย่างนี้เรา เราได้ไปแจ้งความไหมครับ
แจ้งความไว้แล้ว แล้วก็ไปโรงพยาบาลไปพบ

ใช่ค่ะ กลัว เรากลัวไหมถามจริง
แบบงงมากตัวแบบวันนั้นคือร้องไห้ทั้งวันตาบวม
แล้วแบบหนูต้องใช้แบบหนูต้องมารอรถเมล์แถว
นี้ไปมออย่างเงี้ยมันก็แบบหนูก็กลัวว่าเขาจะกลับมา
ช่วงเกิดเหตุกี่โมง กลางวัน บ่ายสอง
ใช่ค่ะ แล้วก็คนเยอะแบบเขาก็ยังแบบขนาดนี้เลยอะ
ตอนนี้กำหนังไปคุยของผู้สาวว่ามีคนละตบ
หลานของลูกสาวที่ว่า
คือตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่พอดีว่า
อ่ากำลังไปซื้อของลูกสาวก็โทรมาบอกว่า มีคนมาตก
เป็นน่าจะเป็นรปภ ใช่ไหมผมก็ตก อืม
ใจก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็รีบตีรถกลับมาเลยพอกลับ
มาถึงก็เห็นหน้าลูกก็ตาบวมหน้าแดง เนื้อ
ตัวนี่ขมุกขมัวหัวยุ่งไปหมด ผมก็ตก
ใจเหมือนกันว่า ตกกระใจปนโกรธเลยล่ะว่าว่าว่า
ทำไมมาทำลูกผมได้ไงเขา ทะเลาะกันไหมอะไรมันมัน
ไม่มีสาเหตุนะเห็นเขาบอกเขาเดินข้ามถนน ผมผมเคยผมถามนะว่ารู้จักกันไหมเขาบอก พี่ถามลูกสาวว่าเคยมีปัญหาอะไรกัน
ไม่รู้จักนะอายุเยอะไหมเขาบอกว่ามีมีอายุกว่าเขาอะ ก็เขาก็
บอกผมมาเงี้ยผมก็มองพยายามลูกผมก็
น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะไปเรียนปุ๊บ
เวลาไปเรียนผมก็ไปส่งเวลากลับผม
ก็เขาโทรมาผมก็มารับทุกครั้ง ไม่ไม่ไม่
ยมีปัญหา ขนาดวันที่ที่ที่ดู
ในคลิปอะนะ คนในซอยอะยังจำลูกผมไม่ได้เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน คือคือคือ
น้องเนี่ยเอ่ออยู่อยู่อยู่กับบ้านถูกไหมถึงเวลาเรียนก็ไปเรียนถึงเวลากลับมาก็เข้าบ้าน แล้วพอกลับมาเนี่ยอ้าว ใช่ใช่
พ่อดูคลิปแล้วเป็นไงความรู้สึกเรา โอ้ผมดูไปหน่อย
ไม่กล้าดูเลยกลัวว่าเดี๋ยวดูแล้วมันจะเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา
แต่แต่น้องชายเขาดูเขาบอกทำไมมันไม่
หน้าแบบ มันก็ยังยังยังยังสว่างอยู่นะ
สองแค่บ่ายสองอะ ใช่แล้วสังคมมันอยู่อย่างนี้มันลำบากเหมือนกันนะ มันมันถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่ใช่เป็นการตกเป็นการ ก็คือกลางวัน
มีดมากรีดหรืออะไรเนี่ยมันจะมันจะยิ่งกว่านี้ เออแล้วผมโทรไปบริษัท
เขาก็ทีแรกก็ว่าจะมาเคลียร์มารับ
ผิดชอบมาอะไรไปมาพอโทรไปก็ไม่รับ
ชอบอะไรเหมือนกัน เขาว่าไงบริษัทนี้ว่าไง บริษัทเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล ทางบริษัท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
ข้องด้วย คุณจะแจ้งความก็ไปแจ้งความ ไม่ก็ไป
ฟ้องร้องเอามันไม่เกี่ยวกับบริษัทแล้วก็ อีกอย่าง บริษัทเนี่ยเขาก็ผมก็ถาม
ทำไมไม่สกรีนคนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าว่ามันต้องคนตั้งหลาย
มากินอะไรอย่างเงี้ย
มัน เหมือนจะดูแล้วเขาปัดความรับผิดชอบ
ตอนแรกเลยอะเขาก็ดูเหมือนว่าจะจะ

รีบมาพอมาปุ๊บผมโทรมาสามทุ่ม
ก็แล้วนะก็บอกว่าจะมาแล้วแต่

รไปเช้าพอเช้าบอกลูกน้องหนีไปแล้วไม่รับ
ชอบอะไร คืออย่างน้อยอะเป็นบริษัทอะต้องมาดูหน่อยว่าผู้เสียหายเป็นยัง

ไก่นี่มันคือเขาทำตอนที่เขาทำเนี่ย
เขากำลังเข้าเข้าเข้ายามอยู่ใช่ไหม
กำลังไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่ว่าเขาเลิกงานแล้วหนี
อะไรแล้วมันกระทำใช่ไหมกระทำในขณะ
มีอยู่แล้วนะอย่างน้อยคุณอยู่ในบริษัทคุณ
บริษัทยามเนี่ยคุณก็ควรจะต้องมาดูแลมา
ขอโทษมาอะไรสักนิดนึงใช่ไหมไม่ใช่ว่า
ปล่อยผ่านไปเลย ไม่งี้อย่างนี้ผม ผมผม จะได้รับความเห็นชอบ
หรือความชอบธรรมอะไรจากไหน เออจากไหนใช่ไหมในเมื่อแจ้งความก็แล้วก็ยังไม่มันก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมา ความเป็น ธรรม แล้วคุณพ่อได้พาน้องไปแจ้ง
เอาไปแจ้งแล้วฮะไปแจ้งแล้ว ตำรวจเขาก็บอกว่าไอ้คดี ตำรวจเขาว่ายังไง
อย่างเนี้ยนะ มันเหมือนกับว่าถ้า อ่าจับตัว
เจ้าทุกข์มาก็ได้แค่ปรับ เอ่อทำอะไรไม่
ได้ถ้าจะเรียกร้องค่าเสียหายก็
ต้องไปเรียกร้องก็ต้องเป็น
ดีแพ่งเรียกร้องค่าเสียหาย ตำรวจเขา
ก็พูดทำนองว่าก็บางทีมันก็ไม่คุ้มจ้างทนาย

พันอย่างเงี้ยมันคุ้มไหมมันก็ไม่
เนี่ยผมไปโรงพักมากลับมาเนี่ย
ผมยังมานั่งนึกอยู่เลยว่า ทำไมคนมันถึงได้ได้ได้รีรัน
ฟันแทงมันได้ เพราะว่ากฎหมายไทยมัน
แล้วก็มันมันเขาเรียกว่าอะไรอะบทลงโทษมันน้อยเรื่องเนี้ยอย่างผมไม่พอใจใครผมไปต่อยก็เสียค่าปรับเฉยๆใช่ไหมแล้วแล้วอย่าง
สังคมเกิดว่าวันดีคืนดีเกิด ไอ้ยามตรงนี้หรือว่ายามในบริษัท
นี้หรือว่าคนอื่นก็แล้วแต่มาทำ
อย่างเงี้ยกฎหมายมันมันบังคับใช้น้อยมาก แล้วตอนนี้ตอนนี้พ่อมีความมั่นใจในความปลอดภัย
โอ้น้อยมากเลย ผมผมเรียกว่าเรียกว่าทุก
เนี้ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยผมบอกเขาเลยว่าเอ่อให้โทรมาเดี๋ยว
ผมจะไปรับให้โทรมาเดี๋ยวไปรับเพราะว่า นี่ขนาดผมระวัง คือไม่ปล่อยแล้ว
งแล้วนะผมระวังแล้วคือลูกจะ คือ
ผมรู้ว่าว่าสมัยเนี้ยมันมันอะไรมันก็

เด็กอะไรมันก็ตีกันเยอะบ่อยใช่ไหมผมก็ระวังสุด
แล้วนะว่าทำอะไรก็อย่า
คืนถ้าจะกลับมืดได้โทรมาเราก็ไปรับ
อันนี้เราเห็นมันยังสว่างสว่าง
ใช่แล้วมันที่สัญจรคนพลุกพล่านเราก็ไม่คิดว่า
จะเกิดเรื่องอย่างเงี้ยอ่าง่ายๆ